ก่อนอันนี้ก็เคยมาโปรโมทหนังอะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าครั้งนี้ก็พิเศษหน่อยว่าได้มากับททด้วย
แล้วก็ได้มาแนะนำแฟนอินโดด้วยให้รู้จักเมืองไทยรู้จักวัฒนธรรมไทย
รู้จักอาหารการกินบ้านเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะได้มีโอกาสก็ได้ไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างโอ้เนี่ยไปมาหลายประเทศแล้วมาประเทศนี้เจอแฟนคลับที่นี่แล้วเป็นยังไงบ้างคะกับแฟนคลับของ
แฟนคลับของอินโดเขาจะน่ารักมากครับแล้วเขาก็จะมาต้อนรับอย่างนี้ประจำครับ
ก็ออกมาจากสนามบินก็รออยู่ครับเพราะว่าเคยมากับผู้จัดการแล้วโอ้โหโดนลุมเขาก็เยอะมาก
นิดหน่อยครับแต่ก็โอเคครับพี่เขาดูแลให้ครับ
ก็ก็ต้องขอบคุณแฟนที่อินโดด้วยครับที่ มาให้กำลังใจอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็ไม่ได้เจอโอ้นานเขาก็ยังมายังเอาของขวัญมาให้เอาดอกไม้มาให้อะไรอย่างนี้น่ารักมากครับ
เขายังให้การต้อนรับเราดีเหมือนเดิมเรารู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจครับแล้วก็ปลื้มครับก็อยากจะมาอีกครับ
เพราะว่าโอ้เองก็ไม่เคยได้มาเที่ยวอินโดอะไรอย่างนี้ครับ
ไม่เคยบอกเขาว่าอยากไปบาหลีอะไรอย่างนี้ถ้ามีโอกาสว่างก็อยากไปก็ไม่เคยได้ไปเลย
ส่วนตัวนี้ประทับใจอะไรยังไงมากสุดครับ
ส่วนใหญ่ผมที่อินโดผมก็จะประทับใจแฟนที่นี่มากกว่าครับ
เพราะว่าเขาน่ารักมากแล้วก็คอยแบบเขาอัปเดตทั้งอินสตาแกรมอัปเดตทั้งเว็บอะไรอย่างนี้
เขามีตลอดเลยแล้วเขาก็ ซัพพอร์ตผมอยู่ตลอดอะไรอย่างนี้
ต้องขอบคุณเขามากเลยแล้วก็มาทุกครั้งก็จะหายเหนื่อยครับ
รู้สึกว่าเออเขาต้อนรับเราสุด
ยอดเลย คืออย่างที่นี่เราก็ไม่น้อยหน้าประเทศอื่นอย่างมีแฟนเพจสามแฟนเพจที่สร้าง
อย่างที่อินโดเขาก็เขาก็จะค่อนข้างอัปเดตแล้วเขาก็จะติดตามเขาก็จะดูแบบพวกผลงานละครโอ้ใหม่อะไรอย่างนี้
เขาก็จะดูอัปเดตแล้วเขาก็จะมีการแปลหรืออะไรกันช่วยกันอยู่ตลอดครับ
แล้วก็ผมก็จะเห็นว่าจะมีหนังจะมีอะไรที่มาฉายที่นี่ก็
อย่างพี่มากก็เคยมาฉายที่นี่แล้วก็เขาก็ทำเป็นอินโดเลยอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ดีครับรู้สึกเออประทับใจครับ
วันนี้เราก็มีเอ่อมีเตรียมของพิเศษมาให้ครับแล้วก็ก็จะมีวีดีโอ

ก็มีตลอดครับแล้วก็มีโปรแกรมใหม่มีสถานที่ท่องเที่ยวใหม่มีโปรแกรมเที่ยวใหม่ที่อยากให้แนะนำให้เขา
เพราะบางทีนักท่องเที่ยวหรือว่าแฟนที่เป็นชาวอินโดเขาไปบางทีเขาก็ไม่อยากจะเที่ยวตามโปรแกรมของ ทัวร์ที่เคยเคยเจออะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าอยากจะได้อะไรใหม่อยากมีอะไรที่มันตื่นเต้นอะไรอย่างนี้ครับอยากไปทานอาหารที่แบบพิเศษมีมีอะไรที่มันแปลกแหวกแนวไปเรื่อยอะไรอย่างนี้ครับ
ซึ่งทุกวันนี้มันก็พัฒนาขึ้นเรื่อยครับโอ้ก็อยากจะมาแนะนำให้แฟนอินโด
ได้ลองไปครับ โอ้เคยมีคำถามกับตัวเองบ้างไหมคะว่าเวลาแบบทำไมเรามีถึงมีแฟนคลับในหลาย ๆ ประเทศอินเดียก็ประเทศหนึ่งที่อื่นก็ประเทศหนึ่งอะไรคือเสน่ห์ของเราที่ทำให้เขาแบบยังรักเราอยู่จนถึง ทุกวันนี้ ครับ ครับ ผมตอนแรกผมก็ยังสงสัยอยู่เออทำไมเขาถึงชื่นชอบอะไรเงี้ยผม
ก็ พอมาดูดูก็คือน่าจะเป็นเกี่ยวกับหนังครับเกี่ยวกับผลงานของเราเพราะว่า เดี๋ยวนี้ ทาง อาเซียนหรืออะไรเงี้ยครับก็เขาก็เราก็ดูหนังของประเทศนู้นประเทศนี้ก็จะแชร์กันดูอยู่ตลอดอยู่แล้วครับอย่างฮอลลีวูดไม่ต้องพูดถึงยังไงเราก็เสพทั้งดูอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า หนังของเอเชียเราด้วยกันก็ผมว่าทุกยุคสมัยนี้ก็จะมีแชร์กันดูเราก็ดูหนังของประเทศอื่นประเทศอื่นเขาก็ดูหนังของเราอะไรเงี้ย
มันก็เป็นสิ่งที่ดีครับเป็นอะไรที่มันทำให้วงการหนังวงการบันเทิงเติบโตด้วยทำให้แบบทุกอย่างมัน ซัพพอร์ตกันด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
อย่างสื่อที่นี่เขาก็บอกว่าชอบโอ้เพราะว่าเป็นกันเองน่ารักอะไรอย่างนี้
ผมก็ พยายามเป็นกันเองครับบางทีฟังไม่รู้เรื่องก็ยิ้มไว้ก่อนครับก็ตามสไตล์ครับ
เพราะว่าเราก็มาเพราะว่าเราก็อยากจะมาจริงแล้วก็อยากจะมาโปรโมททั้งเรื่องของความสวยงามของวัฒนธรรมบ้านเรา
แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวที่โอ้มีโอกาสได้ไปกับททด้วยก็รู้สึกประทับใจ
ก็เหมือนได้มาบอกต่อเพื่อนนะครับว่าแบบบ้านเรามีอะไรดีมีอะไรที่แบบเรายังไม่เคยได้ลองไปเลยนะอะไร
ครับเหมือนตอนนี้เราเริ่ม go inter มากขึ้นแล้วมองอนาคตในส่วนของตรงนี้ไว้ยังไงบ้างครับเป้าหมาย
หมายผมก็มองว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีครับผมก็อยากจะคลิปตรงนี้ไว้ถ้ามีโอกาสผมก็จะไปเรื่อยครับ
ถ้ามีงานหรือว่ามีโอกาสต่างประเทศผมก็จะไปเพราะว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่เราก็หาซื้อไม่ได้ครับ
แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ผมก็สนุกด้วยครับได้มาเจอแฟนคลับต่างประเทศได้ ฝึกภาษาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยได้พูดกับที่บ้านเลยก็ได้มาพูดกับนักข่าว ครับ โอ้อยากฝากอะไรถึงแฟนๆที่อินโดหรือว่าในหลาย ๆ ประเทศไหม ครับ

ก็ต้องขอบคุณมากเลยครับที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจมาตลอด
วันนี้ผมก็จะเต็มที่ยังไงก็ฝากแฟนมิติ้งครั้งนี้ไว้ด้วยครับ

สวัสดีครับวันนี้เนี่ยสวัสดีครับไทยรัฐทีวีครับ
วันนี้อยู่กับโอ้นะครับที่จาการ์ตาครับอะไรเงี้ยพี่

ครับ สวัสดีครับ ชาวไทยรัฐทีวี

จะมีอะไรพิเศษต้องตามไปดูครับ
ลาลาลา

จะ

ภารามดู
ภารามดู
สวัสดีครับว่ามาริเวิร์ด

ทรมานแสนฮะ

บริโฮะที่นี่คือของเธอ
Para

โอเคแต่เราต้องกลับ
เอ้ยมองเห็นบาริโฮะหัวไทยไง
ถ้าลองมาตะเรียกบาริโฮะ
บาริโฮะหัวไทยไง
บาริโฮะหัวไทยไง

โอเคเจ้าสหายความที่รักขอให้พี่นำมา
บาริโฮะหัวไทยไง

อันที่สุดท้ายก็คือเพราะว่ามันเป็นแบบที่สุดท้าย
แล้วมันเป็นแบบที่สุดท้ายก็คือเพราะว่ามันเป็นแบบที่สุดท้ายก็คือ
บ
ครับ Yeah. Yeah.
of Muay Thai Muay Thai. Um, ประมาณใช่

กรอบใช้ได้อีกพวก
โอเค
ไม่เป็นพวกฮัดียะหรออันนี้ฮัดียะอร่อย
สนับสนาม๑๒๓สนาม

มือมือมือต้องปุ่มอีกแน่
Elbow.
พร้อมสนาม๑๒๓
อีกแน่
เป็นประโยชน์

สีกาบ โอเค And then what else? Yeah. Next is the elbow. Elbow. So the elbow.

Iya, oke.
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
อยากก่อนมาที่บางอย่าง
พวกเราต้องกำลังไปให้มีเราถึง
กลัวเหรอมีเต็มภาพ

Oke, harus sendirian supaya. เอ้ย

Yeah.
โอเค

แล้วมันมีอีกหนึ่ง

มันมีอีกหนึ่งแล้วมันมีอีกหนึ่ง

Love you too. โอเค

ต้องกลับมาที๒บาท
กับบาทและเมื่อร้าน
Trina.

ถ้าเป็นเจ้าของเป็นอันนี้แล้วอ่ะ
Kamu tiga สาม Kamu empat สี่
คุณลีมา Kamu harus squat. Ya? Squat. Yes. Yeah.

Dua. Dua, dua สอง Lima อะห้า Lima. Nah.
โอเคข้าวโปรดละ
One, two, three. หนึ่ง สาม สอง สี่ หนึ่ง สอง สอง Aduh, habis jongkok berdiri lagi.

โอเค Yeah? Okay, let's just start from the very beginning, from the top. Yeah. One, two, three, go! หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง หนึ่ง อ๋อ yeah, she got it. สี่ สาม หนึ่ง ห้า.
หนึ่งสาม Oh, you didn't.

โอเคขอบคุณมากสวัสดีครับ
กินตามอ
เอาแล้วก็ time up time up time out หน่อยsatu dua tiga. Thank you. Thank you. โอเค.
ขอบคุณมากสวัสดีครับ
ร้องเพลง Get Stuck
ยืมมา อะคุณ
ขอบคุณมากสวัสดีครับ
Pictures?
ดูแล
My Love C D. สวัสดีค่ะ So this two lovely
ขอบคุณมากสวัสดีครับ
ขอบคุณมากสวัสดีครับ
ขอบคุณมากสวัสดีครับ
มาเรื่อยๆ
จะไปบ้านเรียบร้อยแต่น้อยบ้านจะไปน้อง
ขอบคุณมากสวัสดีครับ
โอ้เป็นไงคะ นี่คือสุดเลยเหนื่อย ครับครับเปล่า

เพิ่งเสร็จ meeting meet and greet มาครับ
ก็ประทับใจครับแฟนที่อินโด
โอ้โหมาให้กำลังใจเยอะมาก
ขึ้นไปถึงชั้นห้าชั้นหกเลยครับ

บ๊ายบายเขาเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับส่งไปให้เขา

จะเป็นอะไรโอ้ก็เลยเขาก็เลยหยุดไว้ก่อนนะแบบ

จริงเมื่อกี้มีเสียวไหมว่าแบบมันจะ

ว่าเออไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็

ก็เลยต้องดูหยุดช่วยบอกเขาด้วย
เพราะว่าคนข้างหลังเขาก็ต้องเข้าใจเขาด้วย

มาริโอห้างแตกไปแล้วนะคะ ไม่แตก

ก็รู้สึกดีใจจริงครับเวลาได้มาทำงานแบบนี้
แล้วก็ได้มาเจอแฟนคลับที่เขาไม่ค่อยได้เจอเรา
อะไรเงี้ยครับ อืมเมื่อกี้โอ้ดูแบบมีความสุขมากกับแฟนคลับที่แบบมาหาเรามาดูเรา คือมันคือ feel มันมันเหมือนกับตอนที่เราแบบ meeting ที่ไทยหรือว่าอะไรยังไงไหม ครับผม ก็เหมือนกันครับ
ก็แฟนแฟนคลับที่ไทยก็เหมือนกันครับแค่แค่เขาอาจจะ

บ่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็จะไม่
ไม่ได้แบบตื่นเต้นเท่าเหมือนที่นี่อะไร

ครั้งนี้เป็นครั้งที่ใหญ่มากครั้งหนึ่ง
แต่ว่าเป็นครั้งที่มีเตรียมความพร้อมไว้อยู่แล้วครับ
แล้วก็มากับททด้วยก็ทุกอย่างก็โอเคครับ
แล้วก็เขาก็มากันเยอะจริงครับ
ก็ถือว่าเยอะเพราะว่าเยอะที่สุดครับ
ครับก็หายเหนื่อยครับรู้สึกดีใจครับ
พอเห็นเขาก็ขึ้นมาเล่นกับเราก็โอเคแล้วครับ

แล้วก็ได้พูดถึงประเทศไทยด้วยได้ให้เขาได้เห็นแบบที่สวยบ้านเราด้วย
ก็ได้เหมือนได้แชร์กันนะครับได้ได้ลองพูดภาษาเขาเขาพูดภาษาเราอะไรอย่างนี้
ก็เหมือนได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันก็น่ารักดีครับ

ครับ ด้วยเรา คือพอมาเจอแฟนคลับแบบเนี้ยมันทำให้เราแบบมีกำลังใจในการทำงานทุกอย่าง

คือผมคิดเสมอว่าคนที่เขาเป็นแฟนคลับเราเขาก็คือเหมือนเป็นเพื่อนเหมือนเป็นลูกค้าเราอะครับ
เหมือนเขาเป็นเขาเป็นแบบคนที่เขารักเราเราก็ต้องเราได้รับความรู้สึกนั้น
เราก็แบบมีกำลังใจครับเหมือนแบบเราอยากจะกลับไปทำงานดีให้เขาได้ดู
อยากให้เขาได้เห็นว่าเรา ได้ถ่ายละครเรื่องนี้เรื่องนู้นอะไรอย่างนี้ครับ
เห็นพัฒนาการของเราเราก็ดีใจครับมันเป็นเขาเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งเหมือนคนที่ดูผลงานเรารับผลงานเราแล้วก็ให้กำลังใจเราด้วยในเวลาเดียวกัน
ก็เป็นความรู้สึกที่ผมว่ามันหาได้ยากครับ
แล้วก็นานจะมีครั้งหนึ่งผมก็จะความรู้สึกเหล่านี้เล็กโอ้ก็จะเก็บไว้ครับ
แล้วก็โอ้ก็จะเอามาใช้เป็นเหมือนกำลังใจบางวันเราเหนื่อยอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเออคิดว่าเออก็ยังมีคนที่เขาเหนื่อยกว่าเราอีกแล้วเขายังเขายังมาให้กำลังใจเราเลยครับบางทีเขายังมาแบบมาที่ห้างเขาเหนื่อยโดนเบียดโดนอะไรเขาก็เอออยากมาให้กำลังใจ

มีแน่นอนครับถ้ามีโอกาสผมกลับมาแน่นอน
เมื่อกี้ไปถามแฟนคลับบางคนบอกว่าชอบโอมาตั้งแต่ตั้งแต่หนังเรื่องแร กรักแห่งสยามเลย จนตอนนี้ก็ยังชอบอยู่แล้วก็บอกด้วยว่าโอ้อะเหมือนเจ้าชาย คือหล่อแบบเหมือนเจ้าชายเลยนะคือ แบบเป็นไอดอลเขาไป เลยอะไรอย่างเงี้ย ครับครับ ผม ครับพี่โอ้โห ครับ ครับผมขนาดนั้นเลยครับก็
เขาก็จะส่งมาตลอดเห็นเขาพูดเขาก็จะพยายามบอกอะไรอย่างนี้

ถ้ามีโอกาสโอ้ก็จะกลับมาที่นี่อีกก็
กระแสตอบรับที่เขาทำให้เราขนาดนี้
แล้วก็เงินทั้งหมดเราก็จะไปมอบเป็นการกุศลเลยครับ
แล้วก็ถ่ายด้วยกันก็มีพี่เวียแล้วก็มีเคนภูมิแล้วก็มีโอด้วยครับ
มีสามคนแล้วก็เราก็ไปถ่ายกันเองถึงเชี่ยวหลานครับ
มีเพื่อนผมเพื่อนสนิทผมมาช่วยกันถ่ายอะไรอย่างนี้
ก็อยากฝากให้ทุกคนด้วยเพราะว่า รายได้ทั้งหมดเราก็เอาไปทำการกุศลอะไรอย่างนี้ครับ
เพราะว่าพี่ที่เราช่วยกันทำขึ้นมาก็เพื่อการกุศล
ก็ฝากทุกคนอย่าลืมติดตามอุดหนุนด้วยครับ
เล่มประมาณ ห้าพัน กว่าบาท ไม่ถึง ห้าเก้าเก้าครับ ไม่ถึง ห้าพัน ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ เล่มเล็กๆครับ น่ารัก
แต่ว่ารูปสวยแล้วก็ในนั้นก็เป็นบรรยากาศที่อย่างเราไปถ่ายกันถึงเขื่อนเชี่ยวหลานอะไรอย่างนี้ลำบากมากครับ
แต่ว่าภาพก็สวยแล้วมีเดินป่าเดินอะไรด้วยแล้วก็มี มีภาพแบบ แบบมีติดเลสนิดนึงก็มีอะไรอย่างเงี้ย
ผงซิกแพคอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าไม่ใช่ของโอ้ฮะ ของคนอื่นแต่ว่าผมก็อยู่กับเขาด้วยครับ
แล้วก็เก่งสุดชีวิตเลยครับแต่ว่าอยากให้ดูว่าโอ้เก่งได้ขนาดไหนครับผม
คุ้มกับเพื่อนๆบอกโอ้มันไม่ทันแล้วเก่งขนาดนี้ผมก็บอกว่าไม่เป็นไรผมจะเก่งเพื่อหนังสือเล่มนี้ครับ สุดท้ายโอ้ขอบคุณทททนิดนึงกับ งานดี ครับพี่
เพื่อที่จะทำหน้าที่บอกกับแฟนคลับบอกกับแฟนในอาเซียนทั้งหมดนะครับ
ฟิลิปปินส์ทั้งที่จีนนะครับทั้งอินโดแล้วก็ที่เวียดนามด้วยครับ
ก็ปีนี้ก็ตั้งแต่ปีที่แล้วมาถึงปีนี้ก็ไปกันถึงสี่ประเทศด้วยกัน
ก็ไปหลายรอบเลยครับก็หลายเมืองด้วย
ต้องขอบคุณทางททด้วยครับที่ทำให้โอ้ได้ประสบการณ์ดีแบบนี้ครับ
แล้วก็ได้เจอแฟนคลับหลายประเทศขนาดนี้ขอบคุณจริงครับ
แล้วก็ถ้ามีโอกาสผมก็ยินดีรับใช้อีกครับผมขอบคุณครับ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง